อาจจะแบบว่า เรียนรู้กันมาแล้วประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบเราอาจจะรู้ status สถานะกันแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสพิเศษในการที่แบบเฮ้ยเอ่ยปากขอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จดไปแล้ว อืม อืม อืมอืม วาเลนไทน์แหละ เอาจริงๆนะผมว่า ผม

มากๆเลยครับ ทำไมเราไม่ชวนเขาไปวิ่งด้วยอะครับ ชวนใครล่ะครับ
ก่อนกลับอะครับ คนนั้นนะครับ อะไรนะเอาใบเฟิร์นเหรอ เฟิร์น ใช่ เอ อ เออยังยังนะยังไม่เคยชวนนะไม่ อืม เดี๋ยวลองถาม เคยเคยชวนเขาไปวิ่งไหมคะ
เขาก็ออกนะเขาอาจจะซุ่มออกเงียบๆก็ได้มั้ง ไม่ไม่ อ่า
ก็ก็จริงๆเราเราก็ชอบวิ่งอยู่แล้วแหละ อย่างเงียบ
ก็ดีครับผมไปไปเอ่อมีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วย

ก็ก็เป็นโอกาสดีไม่ได้เจอเพื่อนมานานด้วย
ก็บินไปแล้วก็นั่นแหละครับก็ได้ได้ใช้เวลาด้วยกันด้วย

ค่อยๆเรียนรู้กันไปเออนั่นแหละบางครั้งมันก็ไม่
มันก็เขาเรียกว่าอะไร เหมือนถ้าไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลย เราก็จะไม่รู้จักกัน ก็ได้รู้จักกันมากขึ้น อ่าฮะส step การพัฒนามันดีขึ้นไหม ดีขึ้นนะ ผมว่าดีขึ้นนะ ก็ อืม มันก็ก็ดีต่อความรู้สึกทั้งคู่อย่างเงี้ย อ่า เออมันก็เลยมี status มีสถานะมีอะไรอย่างนี้แล้วแล้วหรือยังคะ ไม่
เอาจริงๆไม่ได้คิดเลยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องการกำหนดคำว่ามันต้องเป็นอะไรกัน
แต่รู้สึกว่าการที่เรา เอ่อ เป็นแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดีต่อความรู้สึกของทั้งคู่เลย
ก็ก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วกัน
แต่ก็ สิ่งที่เรา treat เขาสิ่งที่เขา treat เรามันก็ดีต่อความรู้สึกของเราอยู่แล้ว
แล้วก็ดีต่อความรู้สึกของเขาอย่างเงี้ยก็คอยคอยถามกันตลอด
ก็เห็นว่าเป็นเรื่องดี ตามพี่หมอช้าง ใช่ไม่ใช่ เออ เป็นเรื่องดีที่เป็นแฟนกันแล้ว
มันก็คือสิ่งที่เป็น privacy เป็นแบบความส่วนตัวของเรา

แล้วก็เออคิดถึง moment ที่เราไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้บ้าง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
ทักอะไรก็เออเออเริ่มเริ่มอ่านแล้วก็เออน่ารักดีน่ารัก
พวกเราก็ได้ได้รับนะครับ แล้วก็ได้ได้อ่านได้ได้ติดตามมาก็ อืมมันมันมันดีมากๆเลยแหละครับ
มันเป็นกำลังใจชั้นเยี่ยมในการแบบใช้ชีวิตของพวกเราทั้งคู่เลย

สวยไหมล่ะไปดูใน ไอ จี ดิ หมายถึงว่ารูปหรือหมายถึงใบเฟิร์น หมายถึงรูปหรือใบเฟิร์นสวยไหมล่ะ รูปที่รูปที่ สวยสวยเขา

ใช่ก็ ทุกคน ไม่มีเลย

พี่ๆที่กองก็สนุกสนานอย่างเงี้ย
เขาก็ก็รู้จักเฟยแล้วก็เคยทำงานกันมาก่อน

ก็เขาก็ก็ยินดีนะไปไหนก็ขอบคุณแล้วกัน
ขอบคุณทุกคนที่แบบเหมือนคอยคอยติดตามพวกเราอย่างเงี้ย
มันเป็นกำลังใจที่ดีต่อการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตมากๆเลย
จริงๆทุกวันนี้นายยังเขินอยู่มั้ย
เพราะคนที่กองอย่างพี่แอนเขาก็แซวว่าเราสดใสที่สุดในกอง อ่าก็ก็เขินนะ

แต่ว่าพอมาเจอเฟิร์นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เป็นคนขี้เขินเหมือนกัน